แต่ทางญาติเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
เพราะว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมด้วยซ้ำ
และทางญาตินะฮะก็นี่เลย

วิญญาณของผู้ตาย
ที่มาเข้าสิงร่างของญาติ
แล้วบอกว่าผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุธรรมดา
แต่มีคนไล่ยิง

ใช่ครับวิญญาณมาสิงมาสื่อมาบอก
นะฮะนี่ฮะนายอิทธิกุลพรมมาแสง
พี่เขยของนายพัทรพล

มาร์คเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เสียหลักชนเสาป้ายเตือนข้างทาง
ทีนี้นายอิทธิพลเนี่ยซึ่งเป็นพี่เขยเนี่ย
พาทีมข่าวไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งเมื่อวานนี้นะครับ
บริเวณถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ กิโลเมตรที่ สอง
พื้นที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าทางครอบครัว
ทราบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับน้องมาร์ค
ช่วงค่ำของวันที่สองพฤศจิกายนนะครับจากนั้นวันที่สามพฤศจิกายนก็พากันมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องมาร์ค กระทั่งถึงวันเผาศพคือวันที่หกพฤศจิกายนนะฮะ
ว่าหลังจากทำพิธีเผาศพเสร็จแล้ว
ในช่วงเย็นครับมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับครอบครัว
อยู่ดีญาติที่มาร่วมงานเผาศพเนี่ย
ก็ถูกวิญญาณของน้องมาร์คเข้าสิงร่าง
นี่คนนี้ นี่ขนาดเผาไปแล้วนะ

แต่วิญญาณไม่ไปไหนนะครับ
วิญญาณมาเข้าสิงร่างพร้อมกับบอกว่าผมถูกไล่ยิง
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเสียหลักไปชนเสาป้ายจนเสียชีวิตฮะ
โดย ตัวของร่างทรงเนี่ยนะครับก็ยังบอกอีกนะฮะว่า
นางบัวเลิศบ่อบัวทองแม่ของน้องมาร์ค
บอกกับแม่ของน้องมาร์คบอกว่า หนูเนี่ยเขาไม่ได้ตายเอง
เขาฆ่าหนูเขาไล่ยิงหนู นะฮะ เมื่อย่าถามอีก ค่ะ
ถามน่าจะเป็นวิญญาณน้องมาร์คเลยนะ มาเข้าร่างเนี่ยนะฮะ
วิญญาณน้องมาร์คก็บอกว่า หนูไม่รู้ว่าใครทำ
แต่คนที่ทำหนูเขาสวมหมวกกันน็อกมาไล่ยิงหนูมาไล่ตีหนู
หนูไปบ้านไม่ได้เลยหนูเจ็บขามาก
แล้วก็ร้องเสียงดังขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมไปดูหน่อยครับช่วงที่วิญญาณของน้องมาร์คเข้าสิงร่างญาตินะฮะ
มันตามโอนมาโอนไม่เห็นมันตามโอนมา โอนตอนโอนลงโอนสติโอนขึ้นไปไม่มีใครช่วยโอนเลย ไม่เห็นใครจะช่วยได้ มันไม่มีใครเห็นไงโอน ไม่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นว่าใครจะตามใครมา ถ้ามีคนเห็นเขาก็ช่วยมาค่ะมันไม่มีคนเห็น นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็แม่
ของน้องมาร์คแม่ของผู้ตายเนี่ยก็เปิดเผยออกมานะฮะ
บอกว่าทางญาติญาติตอนที่ไปเชิญดวงวิญญาณของน้องมาร์ค
ตรงจุดเกิดเหตุนะครับก็ไปสังเกตสังกาบริเวณโดยรอบ
พบว่าป้ายเตือนข้างทางขนาดใหญ่เนี่ย ซึ่งเป็น จุดที่น้องมาร์คเนี่ยแล้วก็รอยกระสุนปืน
ขี่รถจักรยานยนต์มาชนตรงนี้นะฮะปรากฏมันมีรอยกระสุนยิงทะลุป้าย
หนึ่งรูหนึ่งรอยและจากการสังเกตจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่ามีลักษณะเป็นทางตรงไม่ใช่ทางโค้งและอีกอย่างคือน้องมาร์คเนี่ย
ก็ใช้เส้นทางตรงนี้กลับบ้านเป็นประจำมีความชำนาญในเส้นทางเป็นอย่างดี
มันไม่ใช่ทางโค้งด้วยมันไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุที่รถจะเสียหลักได้
และพอมาเห็นรูกระสุนที่ป้ายบอกทางอีกนะฮะก็เนี่ยเชื่อว่าเป็นรอยกระสุน
และมีคนไล่ยิงน้องมาร์คจนทำให้น้องมาร์คเนี่ยเสียหลัก เกิดอุบัติเหตุ
และน้องมาร์คเสียชีวิตนะครับครอบครัวและญาติเนี่ยก็ประสานไปทางตำรวจภูธรปราสาทเจ้าของคดีแหละฮะ
เพราะว่ายังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องมาร์คอยู่ก็อยากให้ช่วยตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปฮะนี่ก็เป็นความเชื่อของญาตินะครับ